นอกจากโรคโควิดสิบเก้าที่เราป้องกันดูแลตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ
โรคเลื่อนค่ะโรคเลื่อนของคอนเสิร์ตในช่วงนี้มาอยู่แล้ว
แต่ว่าคอนเสิร์ตนี้เลื่อนมาแล้วถึงสามรอบนะคะ
ดูท่าเลิกจะไม่ค่อยดีซะแล้ว

ใช่ค่ะคอนเสิร์ตรวมพลคนคีตายุคเก้าสิบเนี่ยดูเหมือนว่าจะล่มจริงแล้วนะ
เขาบอกผู้จัดอย่างพี่เขตฐานทัพบอกว่าต้องทำใจแล้วแหละ

เลื่อนแล้วเลื่อนอีกก็ยังโดนพิษโควิดสิบเก้ามาป่วน
โค้งสุดท้ายจริง
แล้วครับยุบไปแล้วครับบอกเลยบอกเจ้าเขตแล้ว
ไม่ต้องจัดแล้วนะพอแล้วพอแล้ว

เออนี่มันเลิกมันไม่ค่อยดีอะผมว่า

เคยแบบจ๊อแจ๊ะกันอยู่จีบกันอยู่ก็มีครับคุยไลน์กันครับ
บุ๋มเป็นเป็นเพื่อนที่น่ารักคนหนึ่งนะครับ

ร้องเพลงคนขี้เหงาไม่ได้แล้วนะพี่นีโน่นะ

ถ้าพี่โน่จะจีบพี่บุ๋มไม่ใช่บุ๋มจีบพี่โน่นะ

ว่าพ่อพี่โน่ของเราเนี่ยน่ารักมาก
ใช่แล้วก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร

เดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้นคู่นี้ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน